ไทยรัฐ ทำท่า สวัสดีค่ะหมอไก่ค่ะ
วันนี้หมอไก่จะมาพูดถึงเรื่องของเคล็ดลับในการทำให้ปังให้รวยเริ่มเลยค่ะหมอไก่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเขาเรียกว่าสัญลักษณ์นำโชคเกี่ยวกับเรื่องของความรวย ครับ
สัญลักษณ์แรกเขาเรียกว่าภาพแรกก็คือภาพเรือสัมเภา
เรือสัมเภาไม่ต้องโละสัมเภานะคะ

เรือสัมเภาเนี่ยก็คือหมายถึงว่าให้เราประสบความสำเร็จในเรื่องของการค้าขาย
เขาบอกว่าคนจีนสมัยก่อนเวลามาเขาก็เหมือนกับ

แหมทำไมชอบจังโล้สัมเภาพูดอยู่นั่นแหละสามรอบอะนะ
มันเป็นคำที่กำลังยอดฮิต

ใช่มาค้าขายไงเขาก็เลยเหมือนกับว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งพวกแบบ
ความประสบความสำเร็จ ในเรื่องของการค้าขายการทำธุรกิจครับ
อืม ก็จะร่ำรวยใช่ไหมคะ
แล้วเราควรจะทำยังไงกับการมีเรือสัมเภาไว้ที่ไหนยังไงคะหมอไก่
เวลาที่เราจะวางเรือสัมเภาหรือว่าติดภาพเรือสัมเภา
เอาไว้ในบ้านหรือออฟฟิศของเรา

ให้เรามองหัวเรือปุ๊บแล้วก็ให้เราหันหัวเรือ
เรามีตัวอย่างนะเดี๋ยวลองดูลองดูเนี่ยนะครับ
จะเป็นรูปภาพหรือว่าจะเป็นแบบว่าจำลองโมเดลก็ได้

เห็นไหมเห็นไหมนี่ที่หมอไก่ชี้

อ่า หันด้านนี้เข้าเข้าบ้าน นี่นะ

ตึ๊บแล้วก็หันเข้าทางนี้

อย่างนี้แหละก็คือเอาหัวเรือเข้าบ้าน
จะวางทิศไหนก็แล้วแต่บ้านของคุณผู้ชม
ถ้าหันอย่างนี้จะไม่เห็น

ถ้าจะเอาเรือสัมเภาประดับไว้ในบ้าน

แล้วต้องมีทิศไหมคะหมอไก่ว่าจะวางทิศไหนยังไง
ทิศที่เหมาะสมก็จะมีสองทิศด้วยกัน
แก่ทิศเหนือแล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงใต้

ว่าเหมือนกับว่าให้มันอยู่ในทิศเหนือ ตั้งอยู่ในทิศเหนือหรือว่า

ลม เรือพวกนี้ก็ต้องอาศัยลม ในการช่วยนะส่งพลังไป
เอาล่ะจากเรื่องของเรือสัมเภาแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมฮะ

เป็นภาษณะ

ถ้าสมมุติว่าใครที่แบบว่ามีบริวารก็ควรจะติด
เพราะว่าจะทำให้ได้บริวารดีซื่อสัตว์ขยันอดทน

ติดเนี่ยก็ควรจะติดในห้องทำงาน
ห้องแบบว่าห้องโถงห้องรับแขกอะไรพวกนี้นะคะ

เลขดีเลขดี ทุกคนติดได้

ก็คือแบบถ้าสมมุติติดแล้วคือมันจะต้องเหนื่อยหนักกว่าเดิม

มีเคล็ดลับอีกไหมคะนอกจากสัมเภานอกจากม้าแล้ว
อีกรูปหนึ่งที่จะแนะนำก็คือรูปน้ำ

น้ำเนี่ยอย่างที่เราบอกไปหลายครั้งว่าน้ำเนี่ยคือลาบ

ใช่ลาบตกไม่ใช่ลาบน้ำตก อะไรอย่างนี้เหรอคะ?

เป็นพวกน้ำเป็นแม่น้ำ
เป็นน้ำผู้เป็นอะไรพวกนี้ก็คือที่มันเป็นน้ำ
การที่เวลาเราจะวางภาพน้ำเราต้องระวังนิดนึง
พยายามอย่าให้น้ำมันหันออกไปข้างนอกบ้าน

ให้แบบหันเข้าบ้านก็คือมีเงินทองเข้ามาอยู่ตลอดเวลา

จะได้เงินนั้นมั่งมีสีสุขอยู่ในนั้นเลย

รวมแล้วเคล็ดลับในการประดับภาพนั้นเป็นยังไงบ้างคะหมอไก่
เคล็ดลับเนี่ยก็คือเราเนี่ยควรจะติดพวกผ้าพวกนี้
เอาไว้ในห้องรับแขกห้องโถงห้องเก็บเงินอะไรพวกนี้นะคะ
แต่ว่าเราไม่ควรจะติดไว้ในห้องนอน

โดยเฉพาะภาพม้าเดี๋ยวมันดีดทั้งคืนเลย

แล้วมีรูปที่ต้องห้ามไหมคะ

รูปแรกก็คือรูปสยอง

กลัวหน่อย ใช่ แล้วนอกจากนี้ล่ะครับ เป็นพวก

อีกภาพหนึ่งก็คือ บ้านคุณชนะมีไหมคะ?

ไม่ควรนะอันนี้ไม่ควรใช้ไม่ควรตั้งไม่ควรแขวนไม่ควรติด
ภาพที่ไม่เป็นมงคลนะคะนี่ก็เป็นเคล็ดลับในการแต่งบ้าน

วันนี้ขอบคุณหมอไก่นะคะ ขอบคุณนะครับหมอไก่ครับ

ใช่ค่ะเฉลยผู้โชคดีนะคะไปดูผู้โชคดีกันค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะคะ
ท่านที่ได้เสื้อตลอดข่าวเช้านี้ของเราไปห้าตัวห้ารางวัล
ไม่ต้องตกใจเดี๋ยวเราจะติดต่อกลับไปเพื่อที่จะส่งให้ถึงมือคุณ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ส่งข้อความมานะคะ
เอาล่ะย้ำกันหน่อยวันอาทิตย์นี้จะเจอกันในเวลาบ่ายโมงห้านาที
เพราะว่าตลอดข่าวสุดสัปดาห์ของเราเลื่อนหน่อย
มีการถ่ายทอดสดการแข่งขันวอเล็กบอลหญิง
ในรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย

ส่วนช่วงนี้หมดเวลาของเราทั้งสามคนแล้วต้องลาไปก่อน